คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเฮียเล็กราชวัฒน์หรือคุณพ่อประทีปนะคะ
เพราะท่านคือหนึ่งในผู้สร้างเพลงโบรักสีดำที่พี่นางสิริพรได้ขับร้องเอาไว้ค่ะ
โดยครูสลาคุณวุฒินะคะได้แจ้งข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
ท่านจากไปเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อประทีปเองเนี่ย มีอาการแน่นหน้าอก
คือเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่ามีอาการแน่นหน้าอก
คนติดตามเนี่ยก็ได้นำไปส่งโรงพยาบาลจนกระทั่งจากไปเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
พิธีศพเนี่ยจัดที่เชียงใหม่นะคะจนถึงวันนี้ค่ะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
ก่อนที่พรุ่งนี้จะนำร่างมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ต่อไปนะคะ
นอกจากนี้นะคะครูสลายังโพสต์ถึงเส้นทางในวงการเพลงของเฮียเล็กหรือว่าเล็กราชวัฒน์
เขาบอกว่าเฮียเล็กเนี่ยคือผู้จัดการคู่บุญของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะคะ
นั่นหมายถึงเป็นคนที่ฟูมฟักพี่นางนับตั้งแต่วันเริ่มต้นจนโด่งดัง
แบบปิดฟ้าในโลกของหมอลำเลยก็ว่าได้นะคะ เฮียเล็กคือคนแรกที่ให้โอกาสครูสลาในการเป็นนักแต่งเพลงด้วย
ท่านเป็นคนแรกเลยที่ซื้อกรอนลำของครูสลาไปให้พี่นางสิริพรร้องเป็นแรงผลักให้ได้มาเป็นครูสลาคุณวุฒิทุกๆวันนี้ค่ะ
ปลายชีวิตของเฮเล็กนะคะท่านได้วางมือจากวงการบันเทิงไปทำธุรกิจส่วนตัว
อีกหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาของ เฮเล็กนะคะก็คือคุณตั๊กกะแตนชนระดาเดินทางไปร่วมงานศพที่จังหวัดเชียงใหม่
ตั๊กกะแตนเนี่ยได้เปิดใจทั้งน้ำตาว่าเฮียเล็กเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งจากลูกเป็ดขี้เหร่ที่ไม่มีใครสนใจจนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
ท่านเนี่ยเป็นคนสอนตั๊กกะแตนร้องเพลงแนวหมอลำแล้วก็ผลงานสำคัญของท่านที่ตั๊กกะแตนซาบซึ้งใจมาจนถึงทุกวันนี้
ก็คือการที่ท่านคัดเลือกเพลงคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ให้ตั๊กกะแตนร้อง
ซึ่งเพลงนี้ค่ะก็ประสบความสำเร็จมากๆพวกเราเองก็รู้จักนะ ตั๊กแตนก็เลยเลือกเอาเพลงนี้มาร้องส่งเฮียเล็กเป็นครั้งสุดท้าย
คุณผู้ชมยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเฮียเล็กมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ